คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์เพื่อนบ้านทะเลาะกันแถวคลองเตยที่ไม่พอใจ เพราะว่ามีการมาจอดมอเตอร์ไซค์ขวางหน้าบ้าน เพื่อนบ้านที่มีรถกระบะจะถอยกระบะเข้าเข้าในในบ้านไม่ได้ เลยมีการเอาปืนเนี่ยยิงขา แล้วก็ล็อกคอจนยิงศีรษะเสียชีวิต เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ ทางด้านครอบครัวของผู้ตายเนี่ยบออืม กว่าเพื่อนบ้านหลังเนี้ยบ้านที่ขับกระบะเนี่ย

นายคณพรเนี่ยจะชอบปล่อยพิษบูออกมามาไล่กัดคนอื่นบ้างมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ออกมาแล้วลูกชายลูกชายที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะเคยเอาไม้ไปตีหัวสุนัข อีกฝ่ายหนึ่งก็โมโหนายคณพรก็มาถามบอกว่ามาตีสุนัขเขาทำไมแม่บอกว่าที่ต้องตีเนี่ยเพราะต้องการให้สุนัขเนี่ยมันหยุดกัดทีนี้เจ้าของสุนัขคือนายคณพรก็ไม่พอใจแล้วล่าสุดมาเกิดเหตุแบบนี้อีกทีนี้ทางฝั่งญาติของผู้ตายเนี่ยบอกว่าตอนนี้
เป็นห่วงเพราะว่าที่บ้านเองก็มีหลานอายุ เจ็ดถึงแปด เดือนเองอะค่ะถ้าเกิดว่าโดนเจ้าพิษบูมาขย่ำเนี่ยใครจะรับผิดชอบ แล้วเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันก็ทำให้ทั้งสองบ้านเนี้ยเขาไม่ค่อยจะลงรอยกันแล้วก็มีปัญหาคนในชุมชนก็จะบอกเหมือนกันเลยนะว่าสุนัขของบ้านนายคณพรผู้ก่อเหตุเนี่ยเวลาหลุดออกมาทีเนี่ยอันตรายมากอืม คนในชุมชนเนี่ยลูกเล็กเด็กแดงเยอะไปหมดเลยเลยอยากเรียกร้องให้เจ้าของสุนัขเนี่ยดูแลสุนัขของตัวเองให้ดีกว่านี้อย่าปล่อย